ราศีมิถุนฮะ มิถุน
หน้าที่การงานกันเลยทีเดียวชาวราศีมิถุน
ราศีนี้มีโซโลแกนประจำปีด้วยนะ
เป็นปีแห่งการเผชิญปัญหาและอุปสรรคแต่จะสามารถก่อร่างสร้างตนได้สำหรับชาวราศีมิถุน
ฟันทง คือยังไงฮะ คืองี้
ชาวราศีมิถุนเนี่ยใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่มีโอกาสเจอคู่ การงานรุ่งเรืองมั่นคงมีทรัพย์ใช่ ไหมที่เคยถ่ายไว้ ค่ะ
ทีนี้ในขณะนี้เนี่ยมีดาวเสาโคจรเป็นอริแก่เดือนชะตา
เป็นมาตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ดจนถึงกลางปี
สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์มาเป็นอริแปลว่าเป็นห่วงเวลาที่ก่อร่างสร้างตนเป็นหนี้เป็นสินแล้วมีทรัพย์สิน
เข้าใจไหมเช่นชาวราศีมิถุนจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอาจจะเป็นหนี้สินไง
แต่มีทรัพย์สินเกิดขึ้น จึงเป็นปีที่ต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค ค่ะ
มันเป็นปีแห่งการต่อสู้กับอุปสรรคแล้วก็เป็นการก่อร่างสร้างตน
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ง่ายในการก่อร่างสร้างตน
สำหรับมิถุนนะ คนที่เกิดในราศีมิถุนและคนในราศีต่าง
ทายว่าอย่างไรไม่ได้เป็นอย่างนั้นได้ทุกคน
แล้วแม้ก็เกิดราศีเดียวกันก็ผลไม่เท่ากัน
ขึ้นอยู่กับอะไรบุญเก่าที่เคยสร้างมาเป็นพื้นฐาน

นั่นคือบุญเก่าที่สร้างมาไม่เหมือนคนอื่นที่เขาก็เกิดราศีเดียวกันถูกต้อง
บุญใหม่ที่ทำในชาติปัจจุบันคนที่ทำได้ไม่เท่าเราผลก็ไม่เท่ากันอีก
เพราะฉะนั้นแม้ว่าเกิดราศีเดียวกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ไอ้ราศีที่จะ เปลี่ยนแปลง สิ่งที่

ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศล
และสร้างโดยศรัทธาไม่ได้บอกว่าเออพ่อหมอรักทายว่าจะมีเคราะห์เลยไปสร้างบุญ
แบบนี้สร้างเพราะความกลัวไม่ใช่
มันต้องคิดว่าเออหมอเขาทายว่าจะมีเคราะห์มีภัย
ตัวเราเองมีศรัทธาอยู่แล้วแต่ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาพูดอย่างนี้ก็เข้าวัดทำบุญซะหน่อย
เออแล้วทำบุญได้อะไรดีนะปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระไม่ใช่
สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั้นจะทำให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดบารมี
ให้ได้มรรคผลนิพพานแต่บุญที่ทำให้มีทรัพย์มีสมบัตินั้นต้องทำด้วยหมวดทาน

วายสังขทานไม่มีเงินก็ให้ทานเป็นเลือดบริจาคเลือดเข้าใจไหม

การงานเนี่ยชาวราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยการงานจะมีปัญหาเพราะคนรักหรือคู่รักยึกยักและอยากให้ไปทำตามใจที่ปรารถนา

หนึ่ง ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาสิบห้าธันวาคมจนถึงประมาณเก้ากุมภาพันธ์ท่านยกเข้าไปสู่ในราศีกันจากสิงห์เข้ากัน

แล้วพอผ่านวันที่เก้า กุมภาพันธ์ท่านยกกลับมาสิงห์อีกทีนึง

เพราะฉะนั้นแปลว่าดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและการงานของชาวราศีมิถุน

เลยทำให้คู่ครองนั้นมีผลต่อการคิดการตัดสินใจ
ทำให้ ราศีมิถุนเนี่ยเกิดความเครียดเพราะคู่ครอง
เธอจะทำนั้นลาออกมาเถอะมาทำกับฉันนู่นนี่นั่น
ทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยเครียด
แสดงว่าอย่าไปฟังอะไรคนอื่นเยอะให้ตัดสินใจด้วยตัวเอง

ชาวราศีมิถุนต้องเลือกอย่างนี้สิ่งที่

เพราะอะไรเพราะคุณอาจจะทำงานนี้มาก่อนตั้งแต่คุณจะเจอสามีคุณ
หรือคุณอาจจะทำงานนี้มาจนมั่นคงแล้ววันหนึ่งสามีคุณชวนทำอะไร
บนภาวะเศรษฐกิจไม่สงบนิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเขา
เขากดดันคุณแล้วคุณจะไปเชื่อเขาหรือจะเชื่อใคร คุณจะทำไง
คุณก็เชื่อตามที่คุณทำมาคุณทำการงานที่มั่นคงดีอยู่
จะไปเปลี่ยนทำไมล่ะอย่าเปลี่ยนเรือกลางน้ำเชี่ยว

ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีโอกาส เงินสภาพคล่องทางการเงินโดดเด่น
มีโอกาสได้เงินจากการซื้อขายถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ขายดารานักแสดง

โอกาสได้หมดเลย นั่นแหละ ความรักล่ะ ก็เนี่ย
ความรักเนี่ยเพราะฉะนั้นใครเป็นโสดนะ

ต่อไปดูเลยที่เข้ามาสร้างปัญหาให้เราปวดหัวเหรอ
เออตอนข้าไม่มีเองข้าก็สุขสบายดี
พอมีเองเริ่มครบเริ่มจะปวดกระบาน

แต่ถ้าเกิดมีคู่แล้วมีลูกมีเต้าแล้ว
ก็ต้องอดทนประคับประคองกันไป

จะไปกลัวอะไรบางคนก็ท้องอยู่จะผ่าออกมันมันยากตรงไหน

อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทำเป็นคนไม่เคย แหมไอเราก็นึกว่ามันเริ่มป่วยไข้อย่างเดียวไง
คืออย่างนี้นะ อาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ตามสุขภาพที่เป็นไป
แต่จะได้คุณหมอดีมีฝีมืออย่าได้กลัว
ธรรมดาคนเรานะครับคุณก็ตรวจร่างกายมีปัญหาอะไร
บางทีนะ ไปส่องกล้องในลำไส้แล้วเจอติ่งเนื้อเขาก็ตัด
เงี้ยมันจะไม่น่ากลัวอะไรไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะ ธรรมดาอืม
หาคุณหมอให้ตรวจร่างกายมีอะไรก็รีบรักษาเสีย

ราศีมิถุนนะดาวประจำตัวนี่คือดาวพุทธ
หาโอกาสเดินทางไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไกลบ้าน
ชอบไปไม่เฉยแล้วเนปานอินโดอินเดียน่ะดี
ที่สระมุจรินไปเลยถ้ามีโอกาสนะ
ไปร่วมบุญสร้างร่วมบุญธรรมหรือจะไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด

เอารูปภาพวัดต่างในภาคต่างมาดูดูดูดูดู
แล้วเตะตาต้องใจรู้สึกเห็นแล้วศรัทธารีบมุ่งหน้าไปวัดนั้น

อาจจะไม่อยากไปเห็นแล้วต้องตาต้องใจเกิดศรัทธา
วัดนี้หนาเคยเห็นที่ไหนวัดบ้านเด่นอยู่เวียงชัย
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นยังไง
ไปไหว้ซะหน่อยดีไหมอย่างนี้เป็นต้น
เห็นแล้วมันต้องรู้สึกแบบเฮ้ยอยากไปอะ
คุณเหมือนในฝันอย่างนี้แบบนี้ต้องแบบนี้
ต่อไปเลยไหมฮะ

โอ้เราแลกกันจับไป มา แลกกัน จับคนละไปมา
และยังโดนข่าวเคราะห์อยู่อย่าง นั้น คิดจะ ต่ออีกเหรอ โอ้โหโถ
คิด จะฝันจะทำอะไรแก้ไขไม่ได้เหรอ
คุณต้องรู้แบบนี้รู้เอาไว้

ถ้าเราไม่ทำสงบนิ่งตั้งสติให้ดี

รอจังหวะ แสดงว่าชาวพิจิกอยากคิด

เอางี้นะภาพรวมเนี่ยราศีพิจิก
ถูกดาวเสาโคจรทัพราศีมาตั้งแต่ปลายปีสองพันห้าร้อย

หกสิบ สองปี ครึ่ง สองปี ครึ่งอ๋อยาว
พูดให้รู้ไว้เลย จะได้ไม่ต้องมาบ่นไง

ชาวราศีพิจิกเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องโดยรวมอะว่า

ถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยชาวราศีพิจิกษ์นะ
งานที่ทำอยู่ที่ถนัดแล้วเขาจัดให้
ทำให้ดีที่สุดบนความรับผิดชอบที่สุด
เหมือนพี่ม้าเขาให้ทำอะไรด้วยความตั้งใจ

แล้วถึงเวลาดวงดีเขาก็จะเรียกเรา

เวลานี้เป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาแห่งการต่อรอง

เข้าใจไหม เรื่องการเงินเป็นเวลาที่ชาวราศีพิจิก

เช่นทำงานนี้เขาลืมให้เงิน

แต่พออีกวันหนึ่ง เรียกกลับมาเออเออ เรียกกลับมาเอา

ขอโทษนะฉันเบิ้ลให้เลย เออ เบิ้ลให้ไปสิบเท่าเลย
หรือหนี้สินเก่าไม่มีมีแต่ลูกหนี้มาคืนหนี้
เห็นไหมมันต้องมีแง่ดีบ้าง
ถูกต้องแล้วแม่หมอนี่แม่หมอนี่เป็นแม่หมอจริงเลยเนี่ย
มันไม่ดีทุกด้านทุกมุมของชีวิตได้ยังไงสุขภาพร่างกายล่ะ
บุคคลโบราณเขาบอกอย่างนี้นะยามดวงชะตามัน มีเหตุเพศภัยเนี่ย
ก็จะพูดว่า ดวงชะตาคนเรา มันจะดีแต่เพียงถ่ายเดียวได้อย่างไร
มันก็ต้องมีร้ายบ้างดีบ้างสลับกันไป
เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนราศีพิจิกษ์เรื่องหนึ่งร้ายเรื่องหนึ่งก็ต้องดีบ้าง
ความ รักดี กับเขาบ้างไหมชาวราศีพิจิกอืมอืม

โชคลาภที่จะมีเกิดขึ้นจากอะไร
เคยไหมที่เดินทางไปสนามบิน
แล้วเห็นตู้บริจาคในสนามบินดอนเมือง

หรือเดินไปในร้านสะดวกซื้อหรือโรงแรมต่างแล้วมีตู้เนี่ย

ไม่ได้ อะไรที่เราทำโดยไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าจะไปทำ
แต่เห็นแล้วทำชั่วทำเฉพาะหน้าทำฉับพลันเวลาได้โชคลาภมันจะมาจากทางนี้

คือมีมาแบบไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพิจิกไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ

ก็รีบทำเพราะถ้าไม่ทำมันก็จะไม่มี

ราศีพิจิกแหมก็รู้รู้กันอยู่
เสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ

ต้องทำใจเลยสองปีนี้ชาวราศีพิจิกคิดกับคบใครนะ

หรือไม่งั้นก็มาทำให้อยากแล้วจากไป

คุณแม่คุณแม่เป็นนักบวชแล้วอยู่ใน

ชาวราศีพิจิกษ์ต้องระวังอย่างยิ่งเลย
ประมาณสิบเก้ากุมภาพันธ์นะจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน

ใช่สิบเก้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากันยายน

ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีพิจิกราศีเมษ

ปกติจะโคจรผ่านสามสิบองศาหนึ่งราศีเนี่ยสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวัน
แต่แปลกมากคราวนี้เนี่ยท่านโคจรเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังยึกยึกยักยักอยู่เนี่ย
อังคารดวงนี้โคจรยึกยักษ์เดินหน้าถอยหลัง

เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องทำประกันชีวิตประกันอคีภัย
ลองฟืนไฟน้ำร้อนลวกไฟไหม้
ผู้ร้ายจี้ป้นชิงวิ่งราวมันต้องระวังหมดเลยนะ
อ่าราศีพิจิกนะคะ

ไม่เครียดค่ะเพราะว่าเรามีวิธีการเสริมดวงไหว้พระทำบุญ

สองถ้าจะไปบ้านอยู่ลึกในซอยเปลี่ยวเออ
โทรคนมาดีกว่าโทรเรียกมาดีกว่า

ไม่เอาไม่ไม่ไม่ออกไปเอง เออต้อง ไม่ออกไปเอง

ดวงชะตานั้นอยู่ในจุดที่เออน้ำร้อนเห็นแล้ว

มายกเราเราบางทีเราต้องเราต้องใช้คนนะ

จันฉมตูพุทธนงยาวสุขปากหวานอังคารรับเอา
เสากับราหูเป็นมิตรต่อกัน
นอนคนเกิดราศีพิจิกเมื่อเจอเสาทัพ

ที่ได้บอกแล้วภาคเหนือก็วัดพระธาตุริบุญชัย
ที่วิหารสดือเมืองภาคอีสานก็วัดสารลอย
กรุงเทพก็มีในส่วนของวัดเจ้าอาม
วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรีวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลบบุรีเนี่ย
มีเทพพระราหูทรงคุดอยู่ก็ไปกราบไปไหว้

หรือหาเหรียญพระราหูทรงคุดมาติดตัวประจำตนเพราะอะไร
เพราะเวลาเสาเจอราหูนะพิควนะโชคใหญ่ในศาสนา
พระราหูโคจรต้องพระสาราสุริยาต้องคู่คง
จะเกิดโชคใหญ่จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี

เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวดวงซะจนแบบว่าไม่ทำอะไร

ถ้าอยากเคาะหามยามร้ายจงเอาผ้าประเจียดนี้รักษาไว้
กำไรแขนคล้องไว้คล้องกาย

เขาจะมีอะไรต่างโบราณเข้าใจไหม

โหจะไปกลัวอะไรคนไทยมีของเยอะ อืม

ทางนี้มีเยอะมากทางนี้มีเยอะเอาต่อไปต่อไป
ลูกมดหยิบมาอีกหนึ่งราศีค่ะราศี
ราศีมีนฮะ ราศีมีน

ไขมันพอกตับถึงขั้นวิกฤตตับเป็นพิษ
จะช็อกจะตายอย่างฉับพลันเหรอ?
ราศีสิงศ์เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
แปลงดวงชะตาชีวิตไว้
จะมีคู่สมปรารถนาฟันทง